พ่อตาอายุ เก้าสิบสี่ เป็นอดีตทหาร โอ้
ล่าสุดสุดจะทนแล้วกับลูกเขยคนนี้

ทำตัวเป็นเหมือนเจ้าข้าวเจ้าของบ้านหลังนี้
ชอบออกคำสั่งให้ทุกคนอยู่ใต้อำนาจ

เอามีดสปาต้าจะมาฟันแม่ยาย
พ่อตาไม่ทนฮะยิงปืนสั่งสอนเลยครับ

ในพื้นที่ตัวเมืองอุดรธานีที่บ้านหลังหนึ่งครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนสองชั้นรั้วรอบขอบชิด
โถงชั้นล่างพบนายชัยกฤษอายุห้าสิบ
โดนยิงเข้าที่บริเวณลำคอหนึ่งนัด
กระสุนฝังในครับนอนจมกองเลือด
เลือดเปื้อนเต็มพื้นเลยครับ

แล้วเจอมีดสปาต้ายาวประมาณเกือบเกือบ

นี่ฮะ อุ้ยแล้วใบเบลอเลยใบมีดอะ แล้วไปเจอปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกวางอยู่บนโซฟาด้วย
ตำรวจก็เก็บรวบรวมทั้งหมดเป็นหลักฐานปืนกระบอกนี้ที่เห็นหน้าจอครับ
สอบสวนจ่าสิบเอกวันนี้อายุ เก้าสิบสี่ ปีเป็นอดีตข้าราชการทหาร
อายุ เก้าสิบสี่ แล้วนะ ค่ะอายุเยอะมากนะ
มีศักดิ์เป็นพ่อตาคนเจ็บครับ
จ่าสิบเอกวันนี้เนี่ยพ่อตาวัยเก้าสิบสี่ปีบอกว่าเขาเป็นคนยิงลูกเขยคนนั้นเอง
เป็นเขยคนเล็กของครอบครัวเพราะลูกเขยคนนี้ชอบทำตัวกลาง
ชอบควบคุมทุกอย่างทุกคนในบ้านให้ญาติพี่น้องอยู่ใต้อำนาจอานัทของเขา
เขยคนนี้มันเป็นคนเล็กนะแต่มันทำเนื้อทำตัวเหมือนเป็นเจ้าข้าวเจ้าของบ้านหลังนี้
ทั้งที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของผม
พ่อตาบอกนะ และที่สำคัญไอ้เจ้าลูกเขยเนี่ยเคยอาละวาดมาแล้วหลายครั้ง
ที่ผ่านมาผมทนตลอด ผมทนเพราะลูกสาวผม
คิดตลอดว่าอดทนไว้เพื่อลูกสาวของเรา เขาเป็นสามีลูกสาวเรา
แต่รอบนี้ทนไม่ไหวแล้วลูกเขยเอามีดสปาต้าจะมาฟันเมียผมซึ่งนอนป่วยติดเตียง
ผมก็เลยหยิบปืนออกมายิงสวนไปหนึ่งนัด
ยิงสั่งสอนสยบคลั่งไอ้เจ้าลูกเขยคนเล็กคนนี้หน่อย
หมดความอดทนแล้วแบบนี้มันเกินไป
พ่อตาวัยเก้าสิบสี่บอกแบบนี้ฮะ

เกินไปเกินไปพ่อตาบอกแบบนี้ครับ
ส่วนนางตุ๋ยอายุหกสิบสามเป็นลูกสาวคนก่อเหตุ

ก็คือลูกสาวของคุณตาท่านเมื่อกี้เนี่ยนะฮะบอกว่า
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณพ่อคุณแม่

ตัวของพี่ตุ๋ยเนี่ยเป็นลูกคนที่สอง
ทีนี้พอลูกสาวพอแต่งงานกันแล้ว
ก็จะแยกย้ายไปมีครอบครัวไปอยู่ที่อื่น

ซึ่งลูกสาวคนเล็กของบ้านเราเนี่ย

ก็จะกลับมานอนที่บ้านหลังนี้ช่วงสุดสัปดาห์

พ่อกับแม่ก็แก่เท่าแก่ชรามากแล้ว

แม่ของพี่เนี่ยก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพี่จะมาอาบน้ำให้แม่
พ่อก็บ่นว่าเอ๊ะทำไมลูกเขยเนี่ย

เพลงพญาโศกครับ
คือส่วนใหญ่ก็จะเปิดใน

ก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมเปิดเพลงนี้อะ
คือแม่ยายก็เจ็บออดแอดป่วยติดเตียงอยู่เนี่ย
มาเปิดเพลงแบบนี้ทำไมดูไม่เหมาะนะ
นายชัยกฤษลูกเขยคนเล็กของครอบครัว

เสร็จแล้วเดินไปหยิบมีดสปาต้า

เล่มนั้นนั่นแหละเล่มที่มันหนาๆใหญ่ๆ
หยิบมีดสปาต้ามาทำท่าเหมือนจะฟันแม่ยายที่นอนป่วยติดเตียง
พ่อตาแม้จะวัย เก้าสิบสี่ แล้วก็ตามเป็นอดีตทหารมาก่อนครับ
รีบไปที่ห้องนอนหยิบปืนเก้ามมออกมายิงป้องกันตัว
กลัวว่าลูกเขยเนี่ยจะทำร้ายแม่ยาย ลองฟังเพิ่มเติม
เปิดเพลงพญาโศกเออเพลงพญาโศกเอ้ยเอาลาอย่าเปิดเพลงสิถอแม่
มึงว่าให้อันมึงเอาแต่นี่มึงเอาแต่ลูกมึงบ่เอาอันนี้
ไปขายย่าอย่ามาขาเราตาย สาเหตุเป็นหยังเพิ่นถึงจะมาอาละวาดจะมาฟันพอ เป็นเป็นนิสิตตลอดค่ะ มันมาเฮือนเป็นเฮือนมัน
ทางคดีครับตำรวจสพนาขาในพื้นที่อุดรธานีบอกว่า
จากการสอบสวนทราบว่าปืนกระบอกดังกล่าวเป็นปืนของลูกชายคนโต
มีทะเบียนถูกต้องนะครับเอามาให้พ่อเก็บเอาไว้
เพราะว่าลูกเขยคนเล็กมีพฤติกรรมชอบข่มขู่
คุกคามพ่อและแม่ซึ่งก็อายุเยอะแล้ว
จากนั้นก็นำตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
พ่อตาของคนเจ็บจ่าสิบเอกวันนี้เนี่ยมาสอบสวน
พฤติกรรมนั้นมีลักษณะเป็นการป้องกันตัว
ไม่ได้พยายามฆ่าหรือว่าตั้งใจฆ่า

มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
พอสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยก็จะให้ปล่อยกลับบ้านนะครับ
แล้วก็จะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาในภายหลัง